ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ วันนี้เราคงจะต้องปิดกันอย่างจริงจังนะฮะ สด ให้เยอะ ค่ะพี่ นะฮะซีเรียส
เศรษฐีป้ายแดงไปแล้วหนึ่ง พิธีกร นะฮะ ครับผม เรียกว่าสถานการณ์โควิด
ในเมืองไทยตอนนี้ก็เรียกว่าในแต่ละวันเราก็พบผู้ติดเชื้อ
วันที่ผ่านมานี่คือ หนึ่งพันห้าร้อย อัพวันนี้ดีขึ้นมาหน่อยนึงอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ รายนะคะ
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ย สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ราย
เราได้ยินตัวเลขนี้มีการรายงานอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันจากสามหมื่นไปแป๊บเดียว
ไปสี่หมื่นแล้ว สี่หมื่นกว่าแล้วซึ่งจำนวนคนที่กลับบ้านได้แล้วเนี่ย
รายแต่ที่ยังรักษาตัวอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะหนึ่งหมื่นนะ
รายแล้ววันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสามรายด้วยกัน
ยอดเลยขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสี่รายแล้วครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่หนึ่งร้อยสอง เป็นชายไทยอายุห้าสิบหกปีค่ะ
อาชีพก็คือเป็นพนักงานเสิร์ฟในสถานบันเทิงอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ
มีโรคประจำตัวก็คือความดันโลหิตสูงเส้นเลือดในสมองตีบ
วันที่สิบสามเมษายนเขามีอาการไอค่ะ
เมษายนติดต่อรถพยาบาลมารับ
ต่อมาอาการแย่ลงแล้วก็ผลตรวจพบเชื้อก่อนจะเสียชีวิตในวันที่สิบแปดเมษายน
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่หนึ่งร้อยสามเป็นหญิงไทยอายุแปดสิบสี่ปี
คนนี้มีโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง
หลอดเลือดหัวใจตีบไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย
แล้วก็มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยติดเชื้อ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่หนึ่งร้อยสี่คนนี้เป็นหญิงไทยอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
อาชีพค้าขายก็มีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง
แล้วก็ไทรอยด์มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อครับ
ในขณะเดียวกันค่ะในแพทย์โอภาส อธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมียาฟาวิพิราเวียเนี่ยนะคะห้าแสนเม็ด
เขาก็บอกว่าเพียงพอกับการรักษาผู้ป่วย
เนื่องจากว่าอัตราการใช้ยาดังกล่าวอยู่ที่หนึ่งหมื่นเมตร
ซึ่งคุณอนุทินชาญวิรากุลก็มีการสั่งการ
ให้กับองค์การเพศรัชกรรมได้จัดซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งล้านเมตรแล้ว
โดยทำสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็อยู่ระหว่างเจรจาซื้อเพิ่มอีกหนึ่งล้านเมตร
คาดว่าจะส่งมอบได้ภายในปลายเดือนเมษายน
หรือต้นเดือนพฤษภาคมนี้
โดยค่าของการระบาดระลอกใหม่
ซึ่งหมายถึงค่าตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่า
คนติดเชื้อหนึ่งคนกระจายไปได้กี่คน

ใช่การระบาดเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะคงที่

ก็จะมีการระบาดแบบก้าวกระโดดไปเรื่อย
ดังนั้นเนี่ยทางระบาดวิทยาเขาเลยต้องควบคุมสถานการณ์
การเพิ่มก็จะลดลง
แนวโน้มการระบาดก็คือตอนนี้เริ่มมีการชะลอตัวนะคะ
ทั้งนี้ในการระบาดของไทยก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่
นครสวรรค์นครราชศรีมากรุงเทพ
แล้วก็ปริมณฑลก็จะมีชนบุรี

ส่วนจังหวัดอื่นตอนนี้ต้องบอกว่า
แม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อคือ
เรียกว่าอยู่ในวงจำกัดเล็กนะคะ
เพราะฉะนั้นหากถ้าแต่ละจังหวัดประชาชนร่วมมือกันตอนนี้
ก็อาจจะควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น
ซึ่งเขาคาดการณ์กันว่าภายใน๑๒สัปดาห์นี้

ตัวเลขผู้ป่วยน่าจะลดลงถ้าช่วยได้อยู่นะคะ
อย่างแรกเลยตอนนี้เขาบอกประเทศจีนที่ชนะเนี่ย

มุนไพรเป็นยาที่สมมุติตอนนี้มีหลายอย่าง

คือเขายอมรับเลยว่าสมุนไพรจีนแต่เหมือนหมอจีน

แต่ของบอกตัดมาของไทยเราไปกินยาไทยยาจีนมันไม่ซื้อไม่ไหวหรอก
แต่หมายถึงว่าถ้าวันนี้เขาบอกขมิ้นชันของเราอย่างนี้
คุณต้องกินนะฮะแต่คุณจะกินอย่ากินต่อเนื่องกัน
ไม่ใช่ยัดขมิ้นชันกันทั้งวันสิบสี่วันจะต้องหยุด

บางคนบอกโอ้โหจะกินขมิ้นชันต่อเนื่องกันเลยนะ
ไม่ได้แม่เธอกินขมิ้นชันไม่ใช่ขมิ้นชันอะไรนะกิน

ขมิ้นชันกินต่อเนื่องได้ฟ้าทลายโจรแม่เธอกินไหม
ก็ตอนแรกก็กินแต่พอฟังข่าวไปมาก็ไม่กินแล้วคุณแม่

ส่วนใหญ่คือถ้าสมมุติว่าเริ่มแบบรู้สึกเจ็บคอ
เริ่มมีอาการป่วยแบบว่าเบสิกง่ายอะไรอย่างนี้
ก็คือทานนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็พอได้แหละ

บางทีทุกตัวแหละมันไม่มีอะไรที่มันนานแล้วมันดีกับร่างกายอยู่แล้วแหละ

ซึ่งวันนี้จริงแล้วคำนึงที่คุณหมอเขาออกมาพูดนะฮะ
ปกติเราจะได้ยินแต่ว่าคนที่มีโรคแทรกซ้อน

มันจะทำให้เสียชีวิต
มันจะลงปอดเฉพาะคนเท่าคนแก่
เฉพาะคนที่ไม่แข็งแรงภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง

วันนี้นะฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์ในแพทย์โอภาษย์พุทธเจริญ
หัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกร
สภากาชาติไทยเขาได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คเขาอย่างนี้
ระบุถึงความรุนแรงของโควิดในระลอกนี้ว่า

เขาบอกว่าเชื้อเนี่ยมันอาจจะดุกว่าเดิม

อยู่ในร่างกายได้นานขึ้น
อันนี้คือสิ่งที่แบบว่าทางคุณหมอเขาบอก
เขาบอกว่าละลอกเนี่ยเชื้อดุกว่าเดิม
ปกติเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเป็นเชื้อในระลอกแรกเนี่ยนะฮะ

แต่จะไปเพาะเชื้อไม่ขึ้นแล้วนะครับ
แต่เชื้อของระลอกนี้สิบวันแล้วยังพอ

การเป็นความเพาะเชื้อถูกต้องไหมฮะเขาบอกบางทีในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเชื้อมันก็ฝ่อไปแล้วยกตัวอย่างใครกวางเดอะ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
กี่วันกว่าจะเจอ สิบสี่วัน เพิ่งเจอ สิบสี่วันนะเพิ่งจะเจอเนี่ย ของตัวของตัวพี่เวย์เนี่ยเจอตั้งแต่แรกแต่ของพี่ขันเนี่ยดูที่เพิ่งมาเจอ
สิบสี่วัน บางคนตรวจสี่รอบใครนะที่ตรวจสี่รอบแล้วเจอนะ ใช่ไหม มีอีกคนหนึ่งอีกนักร้องอีกคนหนึ่งที่แบบตรวจสี่รอบอะ สิบสี่วัน ใช่เป็นนักร้อง
ถึงจะเจอ เขาบอกเลยครับว่าไอ้เชื้อระลอกเนี้ยสิบวันแล้วยังเพาะเชื้อขึ้นอยู่แสดงว่าอะไร
เชื้ออยู่ในร่างกายได้นานขึ้น อันนี้คือคำตอบง่ายๆแฟกต์ง่ายๆเลยว่าเชื้อเนี่ยในระลอกเนี่ยมันอยู่ในร่างกายได้นานขึ้น ค่ะ ฮะ
นะครับเขาบอกว่าสองรอบก่อนเนี่ยไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นที่สุขภาพแข็งแรงเนี่ยเกิดปอดอักเสบ
ถูกต้องไหมใช่เราดูจากยอดผู้เสียชีวิตเวลาที่เราเล่าข่าวเนี่ยครับ
จะไม่ค่อยมีอุ้ยไอ้ ป้องนวัดอย่างเงี้ยยกเวทยกเวทสู้ตาย อ่า
ตายโยยศวดีวิ่งสิบกิโลอย่างเงี้ยอืมเนาะจะไม่ค่อยเห็นอย่างงี้อืม
ปรากฏว่า ไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเกิดแต่วันนี้
คนที่ติดกลับกลายเป็นคนที่แข็งแรง แต่มันไม่แสดงอาการ
แต่ก็ยังมีวัยรุ่นหลายคนที่ปอดอักเสบนะฮะเขาบอกว่าเฝ้าระวังปอดอักเสบ
แต่รอบเนี้ยมันอาจจะมากขึ้นกว่าเดิมครับข้อที่สามที่เขาจะพูดกันตอนนี้
นะฮะหลังจากที่ติดเชื้อไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ที่มีความเสี่ยงเกิดอาการรุนแรงเนี่ยจะเริ่มมีอาการให้เห็น
เจ็บคอแล้วเอาอีกแล้วเหรออ่านอ่านเจ็บคออีกแล้ว มดตาแดงมาก
ตอนนี้คือนอยไปหมดเอาอีกแล้วเช็คตัวร้อนหรือเปล่านะตาแดงไหม
ขึ้นตัวไหมอะไรยังไงบ้าง เชื้อใหม่มันไม่บางคนก็ไม่ออก
ไม่ออก ไม่ออก มันไม่ออก เขาบอกหลังจากที่ติดเชื้อไปแล้วอาทิตย์หนึ่งถึงจะเริ่มรู้นะ
ไม่ใช่ปุ๊บสามวันห้าวันแล้วมันจะอาทิตย์หนึ่งอะหนึ่งสัปดาห์
คนที่มีความเสี่ยงเนี่ยเกิดอาการรุนแรงเนี่ยจะเริ่มมีอาการให้เห็น
แต่รอบนี้เร็วกว่าเดิมไม่ถึงสัปดาห์ก็จะเริ่มมีอาการมากขึ้น
มีการอักเสบเกิดขึ้นเร็วการให้ยาต้านไวรัสนะฮะเอ่อ
จริงแล้วยาสเตรอยด์เนี่ยนะครับก็ต้องพร้อมกัน
การวินิจฉัยของปอดเสร็จต้องทำได้เร็วมากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องไปดูที่เขาบอกต้องเอ็กซเรย์ปอด
เอ็กซารอยปอดเพื่ออะไรฮะดูว่ามันลงปอด ดูว่าลงไหม
ว่ามันลงปอดหรือยังเพราะฉะนั้นหมอก็ต้องทำงานกันมากขึ้น
เอ็กซาเรย์บุคลากรจากการแพทย์ต้องทำงานแล้วคือแสดงว่ามันมีโอกาสลงปอดที่เร็วขึ้น
เขาว่าอย่างนี้คุณหมอพูดอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าไอ้ปริมาณเชื้อในโพรงจมูกแล้วก็เสมหะ
อืมมันมีมากกว่าเดิมเว้ยอืมมันสามารถแพร่กระจายได้มากขึ้นครับ
เขาบอกสัปดาห์นี้เป็นต้นไปตั้งแต่สัปดาห์นี้วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง
รับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเนี่ยสัปดาห์นี้เราจะเห็นเคสหนักในไอซียูมากขึ้น
หมอเขาว่าอย่างนั้น จากที่เห็นเนี่ยก็น่าจะสอดคล้องกับข้อมูลในประเทศอังกฤษที่มีสายพันธุ์ บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ระบาดเนี่ย ครับ
พบว่าควรมีวิธีเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตนะฮะได้แต่การป้องกันการแพร่เชื้อในชุมชนโดยมาตรการต่าง
รวมถึงการกระจายวัคซีนที่เป็นที่สำคัญให้ลดความรุนแรงของโรคให้เร็วที่สุดอันนี้
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วเราก็เอามาเตือนกันแล้วกัน
เพราะว่าตัวเองอ่านไปก็ไม่รู้จะติดเมื่อไหร่ อืมตอนนี้มันเหมือนมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากแบบคนรอบตัว
เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนวันนี้พวกเราแองจี้พวกเราจะต้องเปลี่ยนก่อนคนติดโควิดไม่ใช่คนผิด อ่าใช่
เรากำลังบอกว่าคนติดโควิดเป็นคนผิดอืมเพราะอะไรอะถ้าสมมุติเราพูดกันแฟคเลยนะ
ความจริงเลยคือเชื้อมันอยู่ทุกคนแล้วล่ะฉันว่ามันอยู่ทุกที่แล้วล่ะ
มีที่ไหนไม่มีบ้าง อืมเขาบอกว่าตอนนี้เป็นเหมือนอเมริกาแล้วมด
ก็คือเชื้อเนี่ยไปได้ทุกที่หมดแล้วแล้วก็รับเฉพาะคนที่ป่วยหนักที่โรงพยาบาลจริง
เพราะฉะนั้นคนที่ป่วยหรือว่ากลัวว่าติดเชื้อก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็
รักษาตามอาการให้อยู่ที่บ้านก่อนที่โรงพยาบาลไว้รับสำหรับคนที่หนักจริง
เขาบอกตอนนี้เป็นเหมือนอเมริกาแล้วบ้านเรานะ ตอนนี้ก็คือถ้าแบบเราทำงานที่บ้านได้
อาจจะต้องแบบระมัดระวังมากกว่าเดิมบางคนบอกฉันตั้งกาดสูงมากแล้วนะ
จนไม่รู้จะยกมือยังไงแล้วตอนนี้คือสุดแล้วเหยียดสุดมือ

ใส่เฟสชิลด้วย ค่ะ คือแบบไม่ไม่เพราะว่าพี่พยาบาลบอกเลย
โอเคอันนี้เราทำงานอยู่ในสตูซึ่งมีกระจกกั้นอีกทีนึง
ใส่เฟสชิลได้แต่ถามว่าการใช้ชีวิตออกไปข้างนอก

ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเขาบอกว่าอย่างแรกเราจะต้องเปลี่ยนทัศนคติก่อนเลยว่า

อืม ถ้าไม่ตรวจ
อันนี้คือเรื่องที่คนเขาพูดกันจริงไหมแองจี้

นี่มดก็คิดว่ามันตรวจคิดว่าตัวเองเป็นแล้วนี่
เป็นแล้วฉันว่าฉันเป็น เป็น

แต่คนนี้กว่าคุณแม่ตอนนี้คือเราก็ตามเล่า

ติดแล้วควรทำตัวยังไงเตรียมตัวยังไงดีกว่าไหม
ฉันว่าอีกแป๊บนึงเขาจะให้อยู่บ้านเหมือนเมืองนอก

ความคิดสุดว่าโรงพยาบาลสนามถ้ามันเต็ม
วันนี้กรุงเทพทุกที่พยายามมีโรงพยาบาลสนาม

ฉันไปถามคนที่เป็นหลายหลายคนเขาก็บอกบางคนเนี่ย
ก็คือให้ยาคือคุณไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมันมีคำถามอยู่คำถามหนึ่ง

ไปติดโควิดไม่เป็นไรนะอีบอลแข็งแรงปกติเลยนะ
แต่ไปดูเออัญชาลี
เหนื่อย เหมือนของแจ๊ดอะค่ะของแจ๊ดก็ตอนแรกแรก
ก็คืออาการเขาก็จะค่อนข้างเหนื่อยง่ายอะไรอย่างนี้

แจ๊คบอกพี่มด เขาบอกเขาหนาว

ก็เขาบอกว่าหนาวแล้วก็ตอนนี้คือปิดแอร์ขนาดแบบไม่เปิดพัดลม
ก็จะใส่เสื้อสองตัวก็ยังหนาว
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุยกับแจ๊ดเมื่อสองวันที่แล้ว

แล้วก็แจงก็ตรวจผลออกมาเนี่ยรอบที่สองเนี่ยก็เป็นลบ

แต่คือแจ๊คเขาก็แบบเขาก็อยากกลับบ้าน

บางทีปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ต้องมาดูเป็นเชื้อเป็นเชื้อตาย

ว่าพี่มดถ้าตูมไปตรวจเนี่ย

สรุปผู้จัดการแต้วเป็นเชื้อตายนะ

ใช่ผู้จัดการแต้วไม่ใช่ติดละลอกสองนะ
คือผู้จัดการแต้วอะกลายเป็นเชื้อตาย

มันจะทำให้มีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นหรือเปล่า

คุณหมอก็ยังบอกว่ามีโอกาสติดอีกไม่ใช่เหรอ ติด ใช่

ความหนักจากที่อาจจะเป็นได้

วัคซีนที่เขาฉีดฉีดกันเนี่ย
วัคซีนไม่ได้ฉีดเพื่อการติด
แต่วัคซีนเนี่ยจะฉีดเพื่อกันตาย

ดังนั้นคนก็จะได้แบบว่าไม่ป่วยมาก

เขาประกาศแบบไอ้นี่กันแล้วนะเปิดหน้ากากออกมาแล้ว
คือหมายถึงว่าแบบเขามีการฉีดวัคซีน

ปริมาณการฉีดวัคซีนเขาเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์

ดังนั้นเนี่ยนะวันนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
มันรับมือกับสถานการณ์โควิดในประเทศเขาได้
ก็คือมีการลดแบบอย่างที่บอกค่ะใส่แมสก็คือถ้าออกมาข้างนอกก็คือตอนนี้ไม่ต้องใส่แมสได้
แต่ถ้าอยู่ในห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังต้องใส่อยู่ประมาณอย่างนั้นเขาก็ค่อยๆแบบเบาลงในขณะที่อินเดีย อยู่ห้องเดียวกัน
ค่ะคุณเห็นไหมคะเทศกาลที่เขาไปทำพิธี
กุมพระเมลาก็คือทำคนติดไปสองแสนกว่าคน
ดังนั้นเนี่ยในสถานที่ไหน

อะไรอย่างนี้มันก็เห็นผลจริงค่ะ
อย่างที่อินเดียถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้ดูข่าวฮะ
ติดวันหนึ่งสองแสนกว่าคน
จากเทศกาลนี้ที่คนไป ลงไปล้าง

คือที่ประเทศเขานี่คือเตียงหนึ่งตอนนี้
คนไข้นอนกันสองคนบนเตียงเดียว
เพราะว่าเขาไม่มีที่แล้วจริงอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าของไทยก็ต้องช่วยกันต่อไป
เป็นเรื่องแบบว่าขออนุญาตบอกแล้วกันว่าตอนนี้จริงแล้ว

หนักขึ้นแต่ก็ต้อง

เปลี่ยนข่าวบ้างถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทุกวันทุกช่อง

เพราะเราจะพูดแต่เรื่องโควิดกันทุกอันเลย

ไพวันตอนนี้เป็น buddy เป็น friend วันนั้นหมอปลามาออกเขาบอกเรตติ้งสูงสูงเลย
แองจี้ จริงเหรอ เรตติ้งสูงสูงเหรอเธอ โอ้วันนั้นพี่ดูนะสนุกมากนะเออ ใช่ เรตติ้งสูงคนคนคนคนคอมเมนต์ทางลบก็เยอะแล้วก็คอมเมนต์ทางลบแล้วกันก็เยอะ เออ ด่าเยอะแต่ก็ดูเยอะ เออ ด่าไหม เออดูเยอะดูเยอะ
คือจากกรณีที่ลูกสาวครูชาวจังหวัดชายภูมิครับ
ร้องเรียนว่าแม่ตัวเองเนี่ยซึ่งมีอาชีพเป็นครู อืม
ปรากฏแม่เนี่ยไปหลงงมงายกับพระรูปหนึ่ง
ที่ตั้งอยู่ที่สำนักอยู่ที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำฮะ
แล้วก็เกรงว่าแม่เนี่ยน่าจะถูกพระองค์นี้หลอก
เพราะเงินเดือนแม่เนี่ยเชื่อไหมว่าเป็นแสน
แสน ร่วมแสนอะไม่เหลือเลยสักบาท อืม

ทำให้โลกโซเชียลเนี่ยแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งก็อ้างว่าหลวงปู่เนี่ยหลอกลวงชาวบ้านทำให้งมงาย
อีกฝ่ายนึงก็ระบุว่าหลวงปู่เนี่ยไม่ได้ทำให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนเนี่ย
ซ้ำยังสอนให้คนเป็นคนดีอีกหลวงปู่ก็สอนให้คนเป็นคนดีนะ
จึงมีคนมาเริ่มใสจิตศรัทธากันมากมาย

ล่าสุดครับเรื่องนี้ต้องถึงหมอปลา

เดินทางไปที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิง
ของนายพุทธเทพสุริยะจักรวาล

แย่ครับ ไหนไปเดี๋ยวนี้ไปด้วยกันเนอะ

นายพุทธเทพสุริยจักรวรรดิเห็นไหม

แต่มีการลักษณะการแต่งกายเนี่ย

เป็นเหมือนสีผ้าเป็นเหมือนสีดำอะ
ไม่ใช่สีเหลืองไม่ใช่ สี กระไม่ใช่ สีส้มอะไร ทั้งสิ้นอะ ศาล ถ้าเกิดว่า ตมเรา
อ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาล
โอ้โหมาอีกแล้ว
สมหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาล

เขาบอกว่าเพื่อต้องการเนี่ยสอบถามปรากฏว่าอิทธิฤทธิไม่รู้จัก
เขาบอกเวลาสั่งสอนคนคนเชื่อ

จำตอนนั้นที่อะไรนะพระองค์ที่นั่งนั่งเครื่องบินอะ

รู้ไหมพ่อแม่เพื่อนฉันไปถวายทีเท่าไหร่

หมายถึงว่าตัวเจ้าของเลยเหรอคะเจ้าของแม่

ถวาย โอ้ห้า ครั้งละห้าล้านเหรอคุณแม่

ฟ้าทลายโจรห้ามกินเกินสามวัน
ห้ามคนท้องห้ามคนโรคริ่มเลือดด้วย

ตรงนี้อีกทีนึงนะฮะฟ้าทลายโจรห้ามกินเกินสามวัน

คนท้องไม่ได้คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับริ่มเลือด

ปรากฏว่าระหว่างปากทางเข้าสำนัก
กับถนนใหญ่นางสาวเอเนี่ยก็ได้จอดรถขวางทางรถของลูกศิษย

เพราะทราบว่าแม่ตัวเองอยู่ในรถของหลวงปู่

เนื่องจากมีนักข่าวแล้วก็ชาวบ้านเดินทางไปจำนวนมาก
จากนั้นหลวงปู่ก็ได้นั่งที่แค่ไม้นะครับ
ทันใดนั้นภรรยาหมอปลาได้เข้าไปนั่งบนแค่กับหลวงปู่เลย
ทำให้ลูกศิษย์อ้าวทำไมไปนั่งแค่กับหลวงปู่
เขาบอกเขาไม่พอใจไปนั่งได้ยังไงกับตรงนั้น

พระมหาภัยวันเปิดอ่าดูกันสักนิดนึง นะคะที่
เมียหมอปลา รักษาโควิดได้เทียบเสียงกันนะ อะไรนะ

ดูดู พี่จ๋าพี่จ๋า

ไม่ใช่ท่าน ที่นี้อย่าสร้างปัญหาสร้างปัญหาไม่ได้
ทุกคนต้องแก้ไขปัญหาช่วยกันแก้ไขปัญหา

นี่ดูดูโอ้โหดึงออกมาจากแค่เลย
นะฮะ
โห รักษาโควิดได้เทียบเสียง

ทำไมรักษาโควิดกันเก่งจังเลย

ถูกนะครับผม

พอมันเป็นข่าวปั๊บคุณคุณก็แก้ตัว
แต่ก่อนที่ไม่เป็นข่าวคุณก็แอบอ้างว่าตนน่ะ

แต่ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันทำในนามของพุทธศาสนา
ไหมหรือไม่อะยอมรับก่อนหรือไม่คืออย่างนี้กรณีนั้นท่านเขาเอาแนว
ทางของท่าน เอาในทางของท่านเพราะท่านไม่ได้เป็นพระ ใช่ไหม มันมันมันมันไม่ใช่

ธรรมะที่สอนก็ของพระพุทธเจ้า
ใช่ไหมเนี่ยรูปปั้นอะไรต่างมันก็มันก็เป็นตัวแทนขององค์พระพุทธเจ้า
เพราะว่ามันก็สร้างปัญหา พิเศษเราต้องเข้าใจเป็นคนธรรมดานะคะ แล้วทำไมเพจในปู่เทพโลกอุดรถึงเอาพี่เขาไปอ้างอิงล่ะคะคุณลุงมามาบอกกับหนูนะหนูอยากรู้อีหลี ล้างมือคือน้ำก็อยากบอก ล้างมือไปแล้ว
เหตุและผลนะลุงเนาะเบิ้งเบิ้งเขาเจ้าเพิ่นไป แอบอ้าง คือ เขาไม่ยอมรับว่าตัวเขาคือต้นเหตุให้ครอบครัวที่แตกแยกอะ
เขาว่าไม่ใช่พระแม้กระทั่งแองจี้หล่อนงงอะไร
เขาบอกเขาไม่เขาก็พูดของเขาถูกเขาไม่ใช่พระ
คือพระมหาภัยวันบอกว่าจากการที่ไปพูดคุยกับ
ขออนุญาตเรียกว่าชายที่อ้างตัวเองว่าเป็นหลวงปู่
มีลักษณะเอาจริงถ้าสมมุติใครติดตามเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ที่เป็นอย่างนี้ที่เขาเชื่อว่าเป็นพระที่ยังไม่ไม่มีการ
อะไรอย่างเงี้เหมือนกับเขามีการอ้างว่าตัวเองเป็นหลวงปู่เทพอูดงอูดรอะไรอย่างเงี้นะ

ปัญหากับลูกศิษย์เป็นคนตอบแทน

ขณะที่หมอปลาก็กล่าวว่าเรื่องดังกล่าว
มีผู้นำหมู่บ้านให้ท้าย

อยากให้สำนักพุทธเข้ามาตรวจสอบเรื่องทั้งหมด
และนี่คือการหลอกลวงประชาชนฮะ
ซึ่งถ้าสมมุติเราดูข่าววันนี้มีข่าวมากมายเช่น

คือปั้นปุ๊บแล้วก็ให้คนมากราบมาไหว้
แล้วก็แบบว่ามีคนออกมาแฉแล้ว
รองเจ้าคณะเนี่ยเขาออกมาแฉแล้วนะครับ

ชายที่อ้างเป็นหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาลเนี่ยนะฮะ
เอาจริงแล้วเกือบทำพระจริงเสียคนแล้วเสียพระแล้ว

เคยแนะนำนิมนต์ให้มาเจิมพระประธาน
ปรากฏว่าในระหว่างที่จะเจอว่า

ทำไมพระประธานเป็นรูปของผู้ชายคนนั้น

คือเรื่องของเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวว่า

ได้รับการนิมนต์จากลูกศิษย์ของหลวงปู่เนี่ย

ปรากฏก็ถามว่าอ้าวพิธีกรรมของสงฆ์อยู่ไหนล่ะโยม
ลูกศิษย์บอกไม่มีพิธีกรรมทางศาสนา
พระที่โดนนิมนต์ไปก็แปลกใจ
ก็แปลกใจกระทั่งเงยหน้าขึ้นปุ๊บ
อุ้ยทำไมรูปพระพุทธเจ้าเหมือนเธอ
เออเป็นรูปของหลวงปู่
ถูกกลับเป็นรูปหล่อของนายพุทธะ
หรือหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาลเนี่ยตามคำกล่าวอ้าง
จึงเข้าไปสอบถามตอนแรกบอกว่าเป็นพระ
ไม่นานก็อ้างว่าตัวเองไม่ใช่พระแล้วเป็นรือสี

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่เคยแจ้งให้คณะสงฆ์ทราบ

จากนี้ยังพบว่าพระมหาภัยวัน
ได้โพสต์ภาพในพุทธเทพสุริยะจักรวาล

โดยระบุว่าสงสารพระอาจารย์พาสกรมาก

มหาภัยวันโพสต์อะนะฮะ

คือพระองค์นั้นก็โดนคนนี้

อืมนะ

รู้เลยว่าบริษัทเพื่อนพี่มดดำคือใคร

เขาบอกความเชื่อกับความงมงาย
มันมีเส้นบางระหว่างกันเพียงแค่นิดเดียว

เคยบอกมดอย่าว่าเลยเลยพี่เป็นพิธีกรอะ
พี่ไปนั่งฟังพี่ยังเผลอถวายแสนนึงเลย
แสนนึงไงมายุลา

พี่คนนี้เป็นใครก็สืบกันสืบกันอะไรอย่างนี้

แต่ถ้าไปมดดำนี่คือถ้าเคิร์ฟเนี่ยคือหลักหมื่น
พี่เช้ามาหมื่นหนึ่งไปไปไปไปไปไป คนละเคลิ้มคนละเคลิ้ม
ไปนะฮะแต่ก็ได้ทำบุญร่วมกันนะฮะ
เรื่องนี้ต้องติดตามต่อไปเพราะอย่างนี้คุณผู้ชมเขียนเข้ามาหลายคน
บอกว่าอ้าวไม่ได้บวชพระทำไมเรียกหลวงตัวเองว่าหลวงปู่ฤษี
ก็เลยงงกันไปหมดตอนนี้ต้องดูว่าต่อจากตรงนี้ไป

ถ้าไม่ได้บวชพี่เช้าก็นั่นเรียกว่าอาจารย์ได้ไหม
อาจารย์โอเคยังโอเค อาจารย์ต้องสอนในทางที่ดี
ถ้าอาจารย์สอนอะไรที่ผิดแล้วหลอกลวงเงินคนอื่น
ไม่ควรเรียกว่าอาจารย์นะคะเออมันก็ไม่ใช่อยู่ดี
นะฮะอะยังวนเวียนอยู่ในเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับ
ล่าสุดนะครับแพทย์นะฮะชี้พุทธศาสนาไม่สอนปิดชีพถวายนะครับ
ส่งจิตแพทย์ลงพื้นที่ทันทีนะครับ
เพราะว่ามีพระรูปหนึ่งได้ทำการอัตวินิบาตกรรม
โดยอ้างว่าถวายเป็นพุทธบูชาครับการฆ่าตัวตาย

ความเชื่อหรือแนวคิดเช่นนี้ไม่อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา
แล้วก็ไม่สอดคล้องกับหลักพระพุทธศาสนาด้วย
เนื่องจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่เคยต้องการลาบสักการะหรือสิ่งของเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
แต่ต้องการให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยน้อมนำคำสั่งสอนไปปฏิบัติ

อีกทั้งในหลักศีลห้าเนี่ยพื้นฐานศีลข้อที่หนึ่ง
ก็ทราบกันอยู่แล้วว่ายังห้ามไม่ให้มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้อื่น
แล้วจะสนับสนุนส่งเสริมกันให้มีการฆ่าตนเอง
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็หวังเกิดเป็นปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยได้อย่างไร
นอกจากนี้ยังเชื่อว่าการฆ่าตัวตายเป็นบาป
นะครับดังนั้นขอให้คนที่มีกำลังเชื่อแล้วก็ศรัทธา

ส่วนคนใกล้ชิดเนี่ยหากพบเห็นใครเชื่อเรื่องการฆ่าตัวตายเป็นบุญ

ทั้งนี้เนี่ยการวางแผนฆ่าตัวตายมานานกว่า ห้า ปีฮะ
ในกรณีนี้เนี่ยอาจจะเป็นการผสมกันระหว่างความเชื่อและความคิด
เมื่อนานวันเข้าก็เชื่อตามความคิด
แล้วก็อาจจะส่งต่อความเชื่อให้ขยายกว้าง
ดังนั้นเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยต้องไปดูแลด้วยนะครับ
รวมถึงกรมสุขภาพจิตครับก็มีการส่งทีมลงไปดูพฤติกรรม
แล้วก็ความคิดของคนในชุมชนด้วยนะครับ
แล้วก็หากเข้าข่ายมีปัญหาจะได้มีมาตรการป้องกันนะครับ
ล่าสุดครับนายสิบปวรนะครับผมแก้วงามครับผู้ตรวจการราชการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ในฐานะโฆษกเนี่ย กพศนะครับ

คงไม่สามารถดำเนินการทางกฎหมายอะไรได้ครับ
เพราะกรณีของพระธรรมนะฮะพระธรรมกรเนี่ย
ทราบว่าได้มีการลาศิกขาก่อนที่จะทำการฆ่าตัดคอตัวเองนะครับ
ดังนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลครับ
เพราะขณะที่กระทำการดังกล่าวได้ขาดจากความเป็นพระแล้วนะครับ
เพียงแต่นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็อาศัยอยู่ในสำนักสงฆ์
ที่ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองนะครับผม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องลงไปดูแล้วก็ทำความเข้าใจ
ส่วนเรื่องการดำเนินการทางกฎหมายขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปนะครับ
ขณะที่นายชานรงค์นะครับอาจารย์ภาควิชาปรัชญา
แล้วก็ศาสนามหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ
เผยว่าเคยมีตัวอย่างแล้วก็บันทึกการเผาตัวเองฮะ
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาครับแต่ก็ไม่ได้มีแนวทางที่
ยอมรับของพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับ
สำหรับกรณีของพระรูปดังกล่าวนั้นเนี่ย
ส่วนตัวไม่แน่ใจว่านำแนวนี้ปฏิบัตินี้เนี่ยมาจากที่ไหนนะฮะ
ต้องไปศึกษาลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่แน่นอนว่า
ไม่ใช่การบำเพ็ญเพียรตามหลักของพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอนครับ

แต่ปรากฏมีคนไปศึกษาประวัติเขาบอกพุทธประวัติมี
แต่นู้นตั้งแต่ก่อนเรามีสองพันกว่าปีอะ
เคยมีพุทธประวัติเคยมีคนคนหนึ่งรู้สึกอยากจะศรัทธาเนี่ย
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตัด คอตัวเอง

แต่เอาจริงมันย้อนกลับมาทุกวันนี้มันไม่ได้แล้วไง
มันก็กลายเป็น ซึ่งวันนี้เขาก็เลยมีคำถามเหมือนกันว่า

ลูกศิษย์ลูกหารู้ว่าพระองค์เนี้ยจะทำการแบบว่า

เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอัตวิบากรรมอะไรเนี่ยรู้กันหมดนะ
แต่ทุกคนทำไมเงียบปิดปากเงียบกันหมด
เหมือนกับทุกคนก็มีความเชื่ออีกแบบหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
นะครับก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันใน วงการพระพุทธศาสนานะครับ
แต่ว่าความเชื่อของพี่เช้านะพี่เช้าว่า
จริงแล้วการที่เราจะถวายเป็นพุทธบูชามันมีหลักคำสอนอื่น
ที่เราสามารถทำเป็นถวายพุทธบูชาอย่างนั่งสมาธิสวดมนต์
อันนี้ก็ถือว่าได้บุญมากนะครับแค่นั้นเนี่ยพี่ก็ว่าน่าจะโอเค
มากกว่าการที่จะมาฆ่าตัวตายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
ใช่คนเราอยากเกิดมากมายเด็กบางคนพ่อแม่บางคนอยากมีลูกไม่มา
แต่กับคนที่มีชีวิตอยู่แล้วบางทีคิดไอ้ทรงหมุบนี้ไป
มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ายังไง
ครับผมมีรักก็เจ็บปวดหนีไปบวชก็จำบทสวดไม่ได้นะฮะ

เดี๋ ยวอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเล่าเรื่องอาถรรพ์ของบ้าน เฮี้ยน พยอ
เขาบอกบ้านไม้เว้ยแล้วศพตายกัน

นะฮะเรื่องนี้อาถรรพ์มากช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ยังไงมดบ้าน ต้องให้พี่เป็นคนเล่าเลยเรื่องแบบนี้
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์นะฮะ
เพชรบูรณ์เนี่ยที่อำเภอเมืองเลยนะ
ปรากฏว่าชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลซอนไพร
กำลังขนย้ายข้าวของออกจากบ้านเอ๊ะเขาเป็นอะไรกัน

อืมชาวบ้านก็เชื่อวันนี้เราต้องใช้จริงจริงเนาะ

ใส่แมสให้ ซอบกก็มาดูสิ ขนาดเนี้ย ไม่ฉันกลัวเป็นคนฉันกลัวเป็นคนไปแพร่ใส่ครูทุกคนน่ะ เออเหรอเหรอเหรอ เนี่ยพี่อะ
ดูกังวลจนหนูรู้สึกกังวลมากกว่าแล้ว
ลองทำรายการที่บ้านไหมฮะก็ตั้งกล้องเองแล้วก็

ฉันไปตรวจแล้วเนี่ยฉันบอกหมอแล้วต่อไปนี้ฉันขอตรวจทุกห้าวันเถอะ ป้าไม่เอาอย่าไปตรวจบ่อยเปลืองน้ำยา ห้าวันมันแค่มัน

มันไม่ใช่การป้องกันนะคุณแม่คุณแม่ถ้าเกิดคุณแม่กลัวคุณแม่ก็จัดราย

กลัวไม่ได้ทำงานโควิดไม่กลัวแต่กลัวแบบอยู่บ้านอะ อ๋อกลัวกักสิบสี่วัน
แต่คือตอนนี้คนคุณแม่คุณแม่ไปเจอคนเยอะไง จริง
พี่ก็อยู่แต่บ้านไม่ใช่เหรออยู่บ้านแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนกลับมา
กับเราไงเธอคนขับรถก็อะไรอย่างเงี้ยนี่ฉันขับรถ
ขับรถเอง เมื่อกี้เห็นรถแอบเอ้าเดินลงมา เออวันนี้ขับรถ

ปรากฏว่าชาวบ้านก็ย้ายข่าวย้ายของออกจากบ้านกัน
เนื่องจากเชื่อว่าบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยมันมีอาถรรพ์

หลังจากไปซื้อทุกวันนี้ถ้าคุณไปก็จะไปมีไม้เก่า
พอนึกออกไหมคนจะต้องไปซื้อไม้แผ่นใหญ่เนี่ยจะต้องไปเป็นไม้เก่าอยู่แล้ว
ปรากฏไปซื้อไม้ไม้เก่าเนี่ยมาสร้างทำให้ลูกชายลูกสะพ้ายตายหมดว่ะ
ตุยหมดเลยลูกชายก็เสียชีวิตลูกสะพ้ายก็เสียชีวิต
อยู่ดีหลานอะ ยังนั่งตกนั่งร้านบาดเจ็บเลย
ปรากฏว่าเรื่องนี้ดูสิเขาเก็บข้าวเก็บของย้ายออกกันเลยอะ
แล้วเขาบอกว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือคนที่กำลังก่อสร้างบ้านด้วยนะ
ก็คือเวลาลูกชายเขาจะตอกตะปูแล้วก็หล่นลงมา หล่นมาเลย
ในที่สุดต้องไปเรียกร่างทรงมา
ร่างทรงยังบอกว่าอ้าวต้องเลือกแล้วนะระหว่างบ้านกับชีวิตหลาน

เขาบอกมีสองอย่างว่าก็คือจะเอาบ้านหรือจะเอาชีวิตหลาน

เมื่อไปถึงปุ๊บพบนายสมบูรณ์อายุเจ็ดสิบสี่ปีพร้อมครอบครัวแล้วก็ญาติญาติรวมทั้งเพื่อนบ้าน
กำลังช่วยกันขนข้าวขนของออกจากบ้านสองชั้น
นึกออกไหมฮะบ้านต่างจังหวัดชั้นล่างก็จะเป็นปูนชั้นบนก็จะเป็นไม้เนี่ยนะ

เมื่อขึ้นไปตรวจสอบชั้นบนเนี่ยสภาพนี้มีฝุ่นเกาะใช้เป็นที่เก็บเครื่องมือช่างนะครับ
และข้าวของที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนายสมบูรณเปิดเผยว่า
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของลูกชายซึ่งเป็นไม้เก่าซื้อมาจากชาวบ้านตำบลบ้านโคก
เมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับซึ่งตนเนี่ยก็เคยเตือนลูกชายแล้วว่า
ไม่ให้ซื้อเพราะเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเสียชีวิตนะ
เจ้าของเก่าเนี่ยเขาเสียชีวิตมานะแต่ลูกชายไม่เชื่อ
เพราะลูกชายเป็นช่างไม้ก็เห็นว่าถูก ถูก นะฮะอ๋อก็คือเสียชีวิตในบ้าน อืม
แล้วก็เห็นว่าเอาละเขาขายราคาถูกตัวเองเป็นช่างไม้อยู่แล้วรู้ว่า
ไม้ทุกวันนี้มันแพงเขาขายถูกก็เลยซื้อมาครับหลังจากซื้อมาปุ๊บ
ก็ได้นำมาสร้างบ้านขนาดลูกชายกำลังตีฝา
แผ่นสุดท้ายบนชั้นสองจู่เกิดพัดตกลงมา
อาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด โอ้โห
แผ่นสุดท้ายนะกำลังตอกไม้แผ่นสุดท้ายเมอืม
ลมพัดไม่รู้ตกลงมาอาการสาหัสแล้วก็ตายในที่สุด
จากนั้นอีกสองปีเมียลูกชายก็มาล้มป่วย
แล้วก็เสียชีวิตค่ะจึงเชื่อว่าเป็นการกระทำของวิญญาณนั่นแหละ
หรือสิ่งลี้ลับอย่างแน่นอนนะครับขณะที่นางเป
อายุเจ็ดสิบปีภรรยาเล่าว่ากล่าวว่าหากจากลูกชายเสียชีวิต
ก็ได้ขอให้ลูกสะพ้ายเนี่ยขายบ้านไปเถอะลูกขายบ้านไปเถอะ
แต่ลูกสะพ้ายเนี่ยไม่ยอมขายก็จะเก็บไว้ให้แบบเข้าใจแหละ
มีบ้านก็อยากจะเก็บให้ลูกให้หลานอยู่อาศัยจนกระทั่งต่อมา
ที่ผ่านมาบางคืนเนี่ยตนก็มานอน
บ้านหลังนี้ก็ได้ยินเสียงกระโดดว่ะครับเสียงกระโดด
เสียงเดินรวมทั้งเสียงเปิดปิดประตูบ้านบนชั้น
ซึ่งมั่นใจว่าเป็นการกระทำของผีอย่างแน่นอนฮะ
เรื่องนี้ต้องถึงหมอปลาไหมต้องถึงแน่นอนเรื่องนี้
ปลาต้องไปนะคะทางตรงหมอปลาเลยในเรื่องนี้
ก่อนจะไปถึงหมอปลาต้องเป็นคชาพาพาไปดู
คชาพาตอนนี้ไม่ออกเดินทางไปไหนค่ะตอนนี้ไม่ได้

ไหมมด เออพี่พี่เคยมีเรื่องเล่าไหม ของไม่

ก็คือบ้านมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว

ถ้าฉันทำใหม่ฉันเอาเป็นหินหมดแล้วอ่าฮะ

มาถึงเรื่องราวของนะครับผมนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงกักตัว
ของดาราหลายต่อหลายคนนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์กักตัวเลยทีเดียว
สำหรับเหล่าพระเอกดังนะครับผมนะฮะ

หมายถึงว่าเขาอยู่บ้านแล้วเขาไม่รู้ทำอะไรไงนะฮะ

เดี๋ยว ข่าวบันเทิงเนี่ยต้องเป็นเบรกสามกับเบรกสี่เราเล่าข่าว อ้าวเหรอครับผม
ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงของการเล่าข่าวทั่วไทย

นะครับผมนะฮะนี่คือวิธีการ

นี่ใส่ทั้งแมสทั้งเฟสชิลนะครับนะฮะคลิปหนุ่มบุกเตือนข้างห้องครับ
เสียงดังจนนอนไม่ลงฮะกับถูกย้อนเรื่องของกูขู่มึงอย่าซ่า
นี่ครับเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะได้ได้รับการแชร์แล้วก็พูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
หลังผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งฮะได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะเข้าไปเตือนเพื่อนข้างห้องครับ
ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านลาดกระบังครับเนื่องจากอีกฝ่ายเนี่ย
เสียงดังรบกวนเวลานอนแต่ผลที่ได้ก็คือถูกอีกฝ่ายเนี่ย
ต่อว่าด้วยคำหยาบคายนะครับพร้อมข่มขู่ว่าอย่าซ่า
อยากมีปัญหาใช่ไหมคนอื่นไม่เห็นเขามีปัญหาเลยนี่ฮะดูครับ
ไปให้พ้นอย่ามีปัญหา แม่คุณทิ้งแล้วนะผมให้กลับไป
เข้าไปห้องของคุณนี่พื้นที่ผม เราก็อยู่ในห้องของเรา
แกมีปัญหาใช่ไหม ไม่ฟัง ฟัง
เราอยู่ในห้องของเราเสียงคุณดังไปห้องของเราและดังมาก
ถ้าคุณถ้าคุณอยู่ในห้องของคุณก็ให้เสียงมันอยู่แค่ในห้องของคุณ
เอ้า เราอยู่เราก็อยู่มาก่อนนะ เราอยู่เราก็อยู่มาก่อนนะ ไป

มึงยังไง กูให้โอกาสแม่งทีนะมาทุบห้องกูเนี่ย มึงอย่าซ่านะ ไม่ได้ซ่านี่มาคุยดี
ฟังเสียงเมื่อกี้เหมือนครูปีชาเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ฉันเคยไปไปอยู่คอนโดอะเคยแบบพยายามจะไปอยู่คอนโดมันได้ยินหมดเลยนะข้างห้องทำอะไร

ข้างก็ทำ ก็ใช้เป็นพีคลาส อย่างว่าบ้านอิมอะบ้านอิมที่เขาขาย
ถูก็ไม่ได้ยินทุกอย่างเลยได้ยินหมดเลยนะ
ทั้งนี้เจ้าของโพสต์ได้มีการเล่าเรื่องราวก่อน
จะถ่ายคลิปนะครับว่าตนเนี่ยอยู่คอนโดนี้มาก่อนนะครับ
ก่อนที่อีกฝ่ายเนี่ยจะย้ายมาอยู่นะครับ

อีกฝ่ายเนี่ยมักทะเลาะกับภรรยาเสียงดังจนมีลูก
ลูกก็ร้องพอเด็กโตมาก็มักถูกปล่อยให้ไปเดินเคาะ

ซึ่งตนเนี่ยทำงานสนามบินเป็นกะกลางคืน
ต้องใช้เวลานอนกลางวันก็นอนไม่ได้

ที่ผ่านมาเคยแจ้งนิติคอนโดไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่าช่วยเหลือแต่อย่างใดนะครับผม
แถมยังมีการก่อกวนทำเสียงดังประชดใส่ตนเพิ่มอีก
ที่ออกมาโพสต์เพราะอยากให้ทุกคนได้เห็นว่า
การต้องอยู่ข้างกับครอบครัวที่เป็นแบบนี้เนี่ย
เป็นยังไงบ้างจะทนได้หรือไม่นะครับ
เรื่องนี้มันเป็นปัญหาแบบเหมือนปัญหาโลกแตกจริงนะ
แม้กระทั่งแบบว่าคอนโดเอ่ยหมู่บ้านเอ่ย
อะไรที่แบบการอยู่ร่วมกันแบบมาก
บางทีอาจจะต้องคิดถึงใจเขาใจเรานิดนึงเนาะ
ช่วยกันอยู่ด้วยกันนะคะ

เดี๋ยวนี้เขามีการใช้พีคาสก็คือ

เรื่องของการแบบแตกร้าวของผนังการรั่วซึมอะไรอย่างนี้
มันก็จะมีน้อยกว่าประมาณอย่างนั้น
แต่มันข้อเสียก็คือมันอาจจะได้ยินเสียงใครพูดอะไรอะไรอย่างนี้
ช้อนตกห้องหนึ่งห้องเบอร์สิบได้ยิน

เพราะฉะนั้นแนะนำคุณผู้ชมที่เจอเหตุการณ์แบบนี้

ทำไงคะ บุรังไข่นะฮะ นะครับ บุในห้องตัวเอง บุในห้องตัวเองเหมือนห้องอัดเสียง อ๋อเราจะไม่รบ
คนอื่นระบุห้องตัวเอง ใช่เราจะได้ซับเสียงซับเสียงซับเสียงจะได้ไม่ไปห้องคนอื่นนะฮะ ไปต่อดี โอเคช่วงหน้าฮะคุณดาเชาเชาได้อ่านแล้วดารากักตัวเนี่ย
ดารากักตัวเทรนด์ใหม่กำลังมาสักครู่เดียวครับผม
เคที่ดอร์ Speed White ซี ซี Cream อัพผิวใสพร้อมกันแดด
มาค่ะเทรนด์เรื่องของการกักตัวตอนนี้เป็นยังไงคะพี่เช้า

กักกับเทนกักช่วงกักตัว
แต่ละคนนี้พีคทั้งนั้นครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะฮะสิบเก้า รอกสามกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งที่ทราบกัน
แล้วก็สอกเขารุนแรงนะครับ
และบานปลายขึ้นเรื่อยนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือผู้คนหลากหลายนะครับ
หลายวงการเลยนะฮะทยอยติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อย

ที่พอไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง
ปล่อยให้หนวดขึ้นรกรุงรัง

ผมเนี่ยพอเปิดภาพมาแต่ละทีนี้
ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจเพราะจำแทบไม่ได้
ส่วนจะมีใครบ้างไปชมครับ

หล่อนะเข้มคุณเกรทวรินทร
พี่มดชอบสไตล์นี้ด้วยไงรีบชมเลยว่าหล่อเห็นป่ะ นี่มดก็ชอบ

หมายถึงว่าเข้าไปจากรายการเดียวกัน นี่คุณเล็กครับผม

อ่า พี่จันเหรอ ปั้นจันเป็นอย่าง

โถพอคุณเอ้ย

นะครับผมนะฮะก็หลายต่อหลายคนก็

แล้วปกติก็คือจะเป็นแบบแข่งเป็นคู่

เข้ามาเจอเข้ามาเจอ แต่เขาเล่นกันเก่งจริงๆ

ยิ่งช่วงนี้นะคะเดือนเมษา
ทุเรียนเอ่ยผลไม้ต่าง

ล่าสุดเจ้าตัวก็เลยมีการโพสต์ภาพทุเรียน

ทุเรียนพวงมณีของลูกค้าที่พรีออเดอร์เอาไว้
กำลังเดินทางพร้อมส่งลูกค้าพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ขอบพระคุณที่อุดหนุนทุกออเดอร์เลย

คนที่ปลูกทุเรียนเป็นเรื่องเป็นราวคือใครรู้ไหม

พ่อแบบว่าพ่อตุ่มไปอยู่นู่นเลย เนี่ยแต่ชาคิดนี่คือ อยู่ที่ไล่เลย
เขยจันทร์จริงเอาที่ดินมาทำเป็นแบบว่าปลูกผลไม้เยอะแยะเลย
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวล่าสุดจะทำเป็นรีสอร์ทแล้วรอแป๊บนึง

มีผลผลิตอะไรออกมาให้เราได้ทานกัน

ช่วงหน้ากลับมาดูน้องแพตตี้เต้นสักนิดหนึ่ง

ช่วงหน้าครับ ดูค่ะ
ไหนหรอน้องกะแตน้องกะแต
จะอยากเป็นคนอ่านข่าวนี้ยังไงก็ไม่รู้

เขาใส่ชุดอะไรหรือเปล่า
ก็เลยมีคนออกมาแบบว่าดราม่ากับเขาเหรอ
บอกว่าฟาดไม่ยั้งคนวิจารณ์ใส่ชุดวิวเจ็บจุกทุกประโยค

ถูก นะครับเนี่ยดูภาพ ไหนอะ
ดูภาพ นี่ดูฮะ โอ้โห ไหนขอดูภาพหน่อยอยากเห็นเลยอะ ว้าว โอ้โห
สีชุดก็ว่านะฮะ
แซ่บระเบิดระเบ้อต้องให้พี่เช้าเป็นคนอ่านแล้วล่ะ
อันนี้ก็คือให้สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
พี่เป็นคนให้ใช่ไหม ครับผมนะฮะยกตำแหน่งนะฮะคนจริงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ไปเลยครับ
สำหรับน้องกระแตอาสยามหลังถูกคนวิพากษ์วิจารณ์ในการใส่ชุดว่ายน้ำด้วย
ถ้อยคำแรงนะทำให้เธอตัดสินใจฟาดกลับ
โดยระบุว่าเวลาลงชุดว่ายน้ำก็จะมีคนประเภทหนึ่งเนี่ย
ประมาณว่าโชว์จังได้ดูฟรีไม่ต้องเสียตังค์
ไม่มีคุณค่าไม่แพงบลาเอาเกณฑ์อะไรวัดเหรอคะ
คนเหมือนกันเท่าเทียมกันแต่งตัวยังไงมันก็สิทธิ์ของเราไหม
เพราะนี่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
แค่อยากให้ลองมุมอื่นดูมองมุมอื่นดูนะครับ
เช่นเขาพยายามทำเขาพยายามเท่าไหร่ก็ต้องอดทน
แล้วก็เหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้หุ่นมาแบบนั้น
คนที่เขารักเขารักเราเนี่ยเขาจะมองเห็นค่าเราเสมอ
ส่วนใครไม่ชอบไม่รักเรากรุณาเลื่อนผ่านค่ะ
เพื่อความสบายใจของท่านฉันจะโพสต์ต่อไป
และก็จะโพสต์บ่อยเพราะฉันสวย
เรียกว่าจุกทุกประโยคจริงครับ

ดูทุกรูปเหมือนกันคนนี้ ครับผมหมดเวลาแล้วฮะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่
วันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ สวัสดีมากครับ